เอามาดูเรื่องนี้เรื่องของเพื่อนบ้านคุณผู้ชมครับ
ไม่ถูกกันมานานแล้วก็ครั้งนี้มีปากเสียงกัน
ถึงขั้นมีการดวนปืนกันค่ะปรากฏว่ามีผู้ถูกกระสุนอาการสาหัส

ไอตายอ่ะจะไปชายจะไปเธอไปพี่จะไปนายก็ตายกัน

คือเราจะเห็นเลยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในชุมชน
แล้วก็คนก็อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยค่ะ

ก็มีปากเสียงทะเลาะกันกับนายเรวัตนะคะ
เมื่อกี้ที่เราเห็นตอนท้ายคลิปนี้ก็คือจะเป็นสวมเสื้อสีเขียว
นายพิเชษเดินถือปืนลูกซองยาวออกมา
แล้วเสี้ยววินาทีค่ะเสียงปืนมันดังขึ้นนะคะ

เป็นปืนลูกซองไทยประดิษฐ์แบบลูกปลาย
กระสุนไปโดนร่างของนายสุภาชัยล้มลง

โอ้โหญาติญาติก็หวีดร้องด้วยความตกใจ
แล้วนายเรวัตเนี่ยค่ะก็ถือปืนลูกซองสั้น
ออกมาจากบ้านพักยังมีการตะโกนด่าท้าทาย

เข้าใต้ราวนมกระสุนทะลุปอดค่ะ
ส่วนนายสุภาชัยเนี่ยถูกกระสุนที่ขาและตาด้านซ้าย
คือสาหัสทั้งสองคนคุณผู้ชมนะคะก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนตำรวจสพโชคชัยสุดท้ายเนี่ยคุมตัวในเรวัตได้นะคะในบ้านพัก
ซึ่งก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
เพราะว่าบ้านสองบ้านก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมานานแล้ว
แล้วตัวเองเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็เพิ่งดื่มเหล้า
ที่ทำไปก็คือมันเริ่มจะมีอาการมืนเมาด้วยนะคะ

วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ค่ะไปคุยกับคุณสุนทรผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าสาเหตุเกิดขึ้นเพราะว่านายเรวัตเนี่ย
คือเวลาเมาแล้วชอบเอาก้อนหินคว่างใส่อีกบ้านหนึ่ง
คว่างใส่บ้านของสองพ่อลูกนั่นแหละนะ
จนเมื่อวานนี้ เรวัตเมาเหล้ากลับมาทางผู้บาดเจ็บก็ออกมาตะโกน

แล้วก็เลยเอาปืนออกมาก่อเหตุอย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ
ตนเองพยายามจะออกมาห้ามปาม

นายเรวัตเองก็เล็งปืนตั้งท่าจะยิงมาด้วย
คือน้องชายในเรวัตเนี่ยวิ่งมาแย่งอาวุธปืนไปได้ค่ะ

นายเรวัตยังพูดอาฆาตด้วยว่าถ้าพ้นโทษออกมา
จะมาตามฆ่าให้หมดด้วยค่ะ
ฝั่งนี้พอพอตอนกลางคืน
เขาบอกว่ามันมี ค้อนมีไม้มีมีดเวี่ยงมาบนหลังคาเขา

เขาถึงรู้ว่าอีกฝั่งมาคว่างบ้านเขา
ตะโกนด่ากันแล้วทางนั้นเขาก็ไปเอาปืนมายิง

คือเขา เขาสั่งไว้เลยว่าติดคุกเมื่อไหร่
ออกมาเดี๋ยวก็จะล้างแค้นต่อ
ส่วนคนเจ็บสองคนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยจากผลจากการยิงปืนของนายเรวัตเนี่ยนะคะ

ผ่าตัดพ้นขีดอันตรายแล้วแต่นายสุภาชัยลูกชายเนี่ยยังโคม่า
เพราะว่ากระสุนฝังอยู่ในสมองแล้วเลือดออกในสมองเยอะนะคะ
ต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนในทางคดีตำรวจแจ้งข้อหาในเรวัตสองข้อหานักนะคะ
พยายามฆ่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ